หอผ้าในงานประเพณีแห่ช้างผ้า จะต้องให้ผู้เท่าผู้แก่ที่มีความชำนาญเป็นคนทำ
โดยเริ่มจากนำไม้มาทำเป็นเสาเรือนแล้วสารด้วยไม้ไผ่บงซึ่งมีความเหนียวเมื่อนำมาขดก็จะไม่ขาด
มีลักษณะเป็นโครงเรือนที่ตกแต่งผ้าขาวหุ้มทั้งเรือนเว้นไว้เป็นช่องเหมือนประตูทางเข้า
จากนั้นใส่เครื่องบรรณาการไว้ในห่อผ้าเช่น
อ้อยท่อนกล้วยข้าวเปลือกข้าวสารหมากเมี่ยงกล้วยดอกไม้ที่มีธูปเทียนข้าวตอกและดอกไม้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน